ไปดูเรื่องราวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันหน่อย
ประกาศรายชื่อทั้งฟุตบอลแล้วก็ฟุตซอลชายหญิง
สำคัญก็คือเกมบอลโลกรอบคันเลือกที่จะเจอกับทางอีรักษ์สามสิบเอ็ดสิงหาคม

รายวัชเนี่ยมีการเรียกผู้เล่นใหม่ติดทีมมาสองคนนะครับ
ก็คือสุปโชคสารชาติกองกลางดาวรุ่งจากบุรีรำ
เพิ่งจะหลุดจากทีมชุดซีเกมแล้วก็โมเดลทอมเบีย
กองหลังลูกครึ่งไทยเยอรมันจากแบงคอกยูเนเต็ดที่
ก่อนหน้านี้ในยุคของพิซิโก้เกริสักเสดังเมืองเนี่ยเคยเรียกตัวมาแล้ว

สำหรับรายชื่อผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับไปดูชมหน้าค่าตากันหน่อย
เริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูแน่นอนเลยครับกวินธรรมสัจจานันท์
นะครับผู้สาประตูหมายเลขหนึ่งทีมชาติไทย

ถ้าจะมีเพิ่มเติมก็คืออย่างที่ผมบอก
แล้วก็ฟิลิปโลเลอร์จะได้รับโอกาสต่อเนื่องนะครับ
โอ้โหฟิลิปโรเลอร์นี่ถือว่าฟอร์มน่าสนใจนะครับ
ลงไปสักประมาณสิบกว่านาทีแต่ว่าก็ถือว่าทำฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม
กล้าเล่นนะครับมีชื่อต่อเนื่องในเกมสำคัญอย่างเป็นทางการ

มีข่าวหลุดมาจากแคมป์ทีมชาติเหมือนกันนะครับว่า

เอามาลองดูนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า
ตัดตัวเหลืออีกยี่สิบห้าตัดสองคนเหลือยี่สิบสาม
จะได้โอกาสมาซ้อมกับรุ่นพี่ถ้าเกิดกระดูกดีพอ

ก็เกมกับอีรักษ์กับออสเตรเลียก็ถือว่าเป็นเกมที่ใช้พิสูจน์ได้เป็นอย่างดีนะครับ
ก็คือธิรสินแดงดาศิโรชัดทองและอดิสักไกรสอน
ก็เป็นสามศูนย์หน้าในดวงใจของรายวัชอยู่แล้วนะครับ
ก็ยุคนี้ก็คงจะมีสามกองหน้าคนนี้นะครับที่จะมีโอกาส
ซึ่งเป็นการช่วยเหลือนะครับผู้ประสบ
บุญญจินดาเวลาห้าโมงเย็นนะครับ

ถึงแม้จะเป็นเกมอุ่นเครื่องแต่ก็ได้ติดตามการถ่ายทอดสดกับทางไทยรัฐทีวีอย่างต่อเนื่องนะครับ